คุณผู้ชมคะมีหนุ่มช่างไฟคนนึงค่ะคบหากับแฟนมานานมากนะ
สิบกว่าปีจะแต่งงานกันอยู่แล้วตอนนี้คือทำงานเก็บเงินตั้งใจจะแต่งงานเลย
ครับอยู่อยู่ฆ่าตัวตายค่ะอืมฆ่าตัวตายในบ้านของตัวเองเอาปืนเนี่ย
ยิงศีรษะตัวเองทีนี้ประเด็นก็คือว่าเขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องของมือที่สามหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยผู้ตายเป็นคนขี้น้อยใจครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นรักที่อยู่ไกลกันคืออยู่คนละจังหวัด
ผู้หญิงทำงานอยู่สมุทรปราการผู้ชายอยู่พระนครศรีอยุธยา ครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านนะคะสภาพเนี่ยคุณผู้ชมดูเวลาวันที่สิบสองมกราคมตีห้า
เนี่ยค่ะเขานั่งกินเหล้าอยู่มีเหล้าอยู่ประมาณครึ่งขวดมีแก้วน้ำมีขวดน้ำ
นั่งอยู่คนเดียวกินเหล้าแล้วก็เนี่ยจังหวะนี้คือจังหวะที่เขาเอากระสุนปืนนะคะ
ใส่เข้าไปในปืนลูกโม่จุดสามห้าเจ็ดนะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมดูต่อไปเรื่อยนะ
เนี่ยเขายกขึ้นมาจ่อที่หัวครั้งแรกแล้วก็เอาลงครั้งที่สองก็เอาลง
ส่วนภาพนี้คือครั้งที่สามที่เขาเจาะศีรษะแล้วก็ตัดสินใจลั่นไกลปลิดชีวิตตัวเองนะคะ
คือบ้านอยู่ในพื้นที่บังปะอินพระนครศรีธุยา คืนนี้ตอนตีห้า ใช่
ใช่ค่ะตีห้ากว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้า
เช้ามืดเมื่อวานนี้อืมอ่าทีนี้ตอนสายสายเนี่ยคือบ้านหลังเนี้ยของผู้ตายเนี่ย
เขาอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านพี่สาวกับพี่เขยค่ะสายสายเนี่ยพี่สาวกับพี่เขย
ก็เหมือนกับแปลกใจว่าเอ๊ะปกติน้องชายต้องออกมาแล้วอืม
ทำไมยังไม่ออกมาค่ะแล้วบ้านเนี่ยเขามีแอปที่ดูกล้องวงจรปิดกันได้
เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเราดูผ่านมือถือได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
เขาก็ลองเปิดแอปดูพบว่าน้องเนี่ยนอนอยู่ที่โซฟาน อนตะแคงแปลก
แต่มันไม่เห็นไงภาพมันไกลใช่ไหมก็รู้รู้แค่ว่านอนอยู่ที่โซฟา
อ่าก็ นอนอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า
เอ๊ะทำไมถึงนอนอยู่ท่าเดิมนานจัง อ่า นิ่งเกินไป
เขาก็เลยมาดูกันที่บ้าน ก็พบว่าเสียชีวิตแล้วพอ พอไปย้อน กล้องอะ ค่ะ
กลับไปดูเหตุการณ์ล่วงหน้าก็เลยเห็นเหตุการณ์แบบที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้
แล้วก็พอเข้าไปดูที่บ้านแล้วเนี่ยก็เห็นว่าโต๊ะเต๊ะข้าวของเนี่ย
กระจัดกระจายอยู่ที่พื้นเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะอืม
ผู้ตายก็คือนายวิวัตรรอบครอบค่ะอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นนุ่มช่างไฟฟ้านะคะ
ญาติทุกคนก็บอกด้วยว่านายวิวัฒน์คนนี้เป็นคนร่าเริง
ไม่ได้เป็นคนเครียดหรือว่าบ่นปัญหาอะไรให้คนในครอบครัวฟังเลย
ชีวิตก็ดูกำลังจะไปได้ดีเพราะว่ากำลังจะเริ่มต้นชีวิตคู่
ก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงตัดสินใจแบบนี้
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวทรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่นะคะไปหาปมสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้
เกิดจากอะไรซึ่งศพของนายวิวัฒน์เนี่ย
ญาติเขาติดต่อรับมาจากนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้ว
แล้วก็ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านแป้ง
อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คุณนัทพงศ์ก็ไปที่วัดนะก็เจอกับแฟนสาวของนายวิวัฒน์
ซึ่งเธอเสียใจมากแล้วก็ช็อกมากด้วยนะคะ
พูดคุยเบื้องต้นแฟนสาวก็บอกว่า นายวิวัฒน์เนี่ย
เป็นคนขี้น้อยใจแล้วก็เป็นคนชอบคิดมาก
สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
ณขณะนั้นที่เขานั่งกินเหล้าแล้วก็ยกปืนขึ้นมา
เจาะศีรษะถึงสองครั้งแล้วก็เอาลง
ครั้งที่สามตัดสินใจลั่นไกลเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่
ทีนี้มันก็มีกระแสข่าวหลายคนนะคะก็อาจจะเป็นความคิดเห็นแหละที่ออกมาว่าเรื่องมือที่สามหรือเปล่า
ซึ่งแฟนสาวก็บอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าทั้งตัวเธอกับนายวิวัฒน์เนี่ย
คบกันมาตั้งแต่อยู่ชั้นมสองค่ะคือคบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม
จนตอนนี้รวมเวลาที่คบกันเนี่ยยี่สิบสองปีแล้ว ระหว่างที่คบกันมันเป็นรักที่ห่างไกลจริง
เพราะว่าเธอเนี่ยย้ายบ้านมาทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ ส่วนนายวิวัฒน์เองก็ทำงานอยู่ที่บ้านที่พระนครศรีอยุธยา
ถึงจะอยู่ไกลแต่เขาก็คุยกันทุกวันแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องมือที่สามเลยด้วย
ทีนี้ห้าเดือนก่อนค่ะ คุยกันละตกลงกันว่าเราจะแต่งงานกันนะ เดี๋ยวช่วยกันทำงานเก็บเงิน
วางแผนว่าปีนี้แหละจะแต่งงานกันนายวิวัฒน์ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงาน
เพื่อตั้งใจจะไปทำงานกับตัวเธอที่สมุทรปราการทีนี้มันมีช่วงว่างไงคะ
พอลาออกแล้วเนี่ยระหว่างรอที่จะเดินทางไปทำงานกับแฟนสาวที่สมุทรประการ
ก็จะมีช่วงว่างที่ยังไม่มีงานทำอยู่ก็เลยคิดว่าทำให้นายวิวัฒน์เนี่ยอาจจะเครียด
แล้วก็คิดไปต่างนานาคิดมากคิดน้อยใจหลายอย่าง
ซึ่งประเด็นก็คือว่า ช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบสอง มกราคม
วันที่นายวิวัตรตัดสินใจยิงตัวตายเนี่ยแฟนสาวจะมารับไปอยู่ด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
ตอนเย็นเนี่ยตั้งใจว่านัดกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมารับไปสมุทรปราการด้วยกัน
แต่ว่าเขาตัดสินใจก่อเหตุตอนเช้าก็คือช่วงตีห้า
ขณะที่แม่ของนายวิวัฒน์ที่เสียชีวิตนะครับบอกว่า
ไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกชายนะฮะ
แล้วก็ไม่โทษใครเพราะว่านิสัยของลูกชายเนี่ย
เป็นคนเงียบขี้น้อยใจชอบเก็บตัวคนเดียว
มีเรื่องอะไรไม่ค่อยบอกให้ใครรู้
ส่วนเรื่องปืนที่ลูกชายใช้ก่อเหตุทางครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่าไปยืมใครมานะ
เพราะยืนยันว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีใครมีปืน
ตัวลูกชายเองก็ไม่มีปืนนะ
การเสียชีวิตของลูกชายครอบครัวตั้งข้อสังเกตว่า
ส่วนหนึ่งอาจมาจากอาการมึนเมาด้วย
เพราะว่าในคืนที่ก่อเหตุเนี่ยลูกชายไปซื้อสุรามาดื่มกินคนเดียว
ทีนี้พอเมาเข้าไปเนี่ยตอนที่นั่งอยู่คนเดียวเนี่ย
อาจจะคิดไปต่างต่างนานา อ่า อาจจะคิดเยอะ
แล้วก็เลยตัดสินใจ ยิงตัวตาย

ประคับประคองกันมาตลอด อย่างอาวุธปืนของใครอะครับเป็นของเขา เอง ปืนใครก็ไม่รู้เอามาจากไหนก็ไม่รู้ปกติคือเขาจะ ไม่มีใครมี ไม่รู้ ไม่ใช่ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่มี ใครรู้ ใครมีไม่มีค่ะ
วันที่เขาจะตายเนี่ยเขากินเหล้ามากกินแล้วไม่

นั้นนะคะไม่มีอะไร สำหรับพิ
อภิธรรมศพนะคะ ครอบครัวก็จัดพิธีสวดทั้งหมด สาม คืนค่ะ แล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจในวันพุธที่ สิบหก มกราคมนี้ที่วัดบ้านแป้ง ในอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ